เขามีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเขาบอกว่าเขาเป็นองค์ร่างทรงขององค์ศิวเทพ
เขานิมิตเห็นว่าเจ้าแม่ตะเคียนถูกมัดเอาไว้
แล้วต้องการจะมาทำพิธีปลดปล่อยเจ้าแม่ตะเคียนออกมา
แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่ใช่ไม่ให้เข้า
อย่าเข้าไปเพราะว่าชาวบ้านเขานับถือกันนะครับ
เกิดเป็นการปะทะคารมกันแบบนี้ไปชมภาพเลยครับ

เทพต้องการจะเข้ามาปลดปล่อยแต่ว่าชาวบ้านคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็ไม่ให้เข้าไปนะฮะเขามาพร้อมกับลูกศิษย์ซึ่งเป็น
ผู้หญิงอยู่ข้างเขานี่แหละนะครับ
ศรัทธาตะบนบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ต้องการมาทำพิธีปลดปล่อยเจ้าแม่ตะเคียน
เพราะนิมิตเห็นว่านะฮะมีการเอามัดร่างของเจ้าแม่ตะเคียนเอาไว้
เห็นว่าแม่ตะเคียนเนี่ยมักจะไปแฝงร่างหญิงสาวแล้วก็ร้องไห้สม่ำเสมอออกมานะฮะ
บอกว่าถูกสะกดเอาไว้ถูกมัดเอาไว้ต้องการจะปลดปล่อย
แต่ชาวบ้านคนที่ถ่ายคลิปไม่ให้เข้า

ใครมาก็ชอบเข้าไปทำพิธีสะกดเจ้าแม่ตรงนี้
ชาวบ้านก็เชิญออกไปจากตรงนี้เถอะจ้ะนะฮะ

ปู่ก็บอกว่าเขาเป็นสายขาวเป็นองค์ศิวเทพต่างนะครับ
เรื่องนี้เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
เหมือนเจ้าแม่ตะเคียนไปสิ่งร่างของผู้หญิงคนนี้

ไม่พอใจที่มีคนมาอ้างเป็นองค์เทพมาลบหลู่ต่างนานา
นะบอกว่าคนที่มาเนี่ยคิดไม่ดีจะมาทำร้ายท่านนะแต่
ก็ไม่ได้โวยวายอะไรแต่ว่าก็มีการชี้อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคนที่ไปได้ดูกันด้วย
แล้วดูซิว่าคุณผู้ชมจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเอาไปดูฮะ
เล่นมัน มาลองดีมาลองของพูดนั่นพูดนี่ จะให้ไอ้ดำปื้ดจัดการ
เอาเห็นไหมน่ะชี้ไปแต่เห็นไหมน่ะ

เขาบอกว่าพอผู้ชายคนนั้นที่เป็นร่างทรงพ่อปู่องค์ศิวเทพเนี่ยเขามาทำให้เจ้าแม่โกรธ
ก็เลยไปสิ่งร่างผู้หญิงคนนี้

แล้วก็มีชี้ให้ดูบางสิ่งบางอย่าง

สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียน

ย่าสร้อยสุดาเนี่ยเป็นต้นตะเคียนคู่

สักประมาณสี่สิบเมตรอายุเป็นร้อยปีครับมันยืนต้นตายนะฮะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเคยเห็นผู้หญิงสวมชุดขาว
อยู่หน้าต้นตะเคียนคู่และมักจะให้โชคลาภของชาวบ้าน
เขาก็เลยนับถือบูชากันเรื่อยมา
ใครจะเข้าไปทำพิธีก็ไม่ให้เข้า
เพราะว่าหลายคนเข้าไปแล้วไปลบหลู่เขา